ชอบดูอะไรเด็ดจากจอมปลวกนะคะต้องมาที่นี่เลยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยร่ำลือกันว่าให้โชคไปแล้วหลายงวดจ้า
มาค่ะกลุ่มชาวบ้านเขาพากันนำเครื่องเส้นไหว้ไปขอโชคขอลาบกับจอมปลวกขนาดเล็ก
ผุดขึ้นมาบริเวณริมถนนสายบ้านสลาบ้านหนองโพตำบลชุมแสงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าให้ฟังว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอยู่ใกล้กับศาลหนองโพ
ซึ่งเป็นสารที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเคารพสัทธาส่วนจอมปลวกนี้นะคะชาวบ้านเขาเรียกกันว่าจอมปลวกนางอรพิม
ตามที่ร่างทรงเนี่ยเคยบอกเอาไว้เลยซึ่งบางคนเนี่ยเขาเห็นว่ารูปทรงของจอมปลวกบางมุมก็ดูคล้ายๆกับเสียนของพญานาค
และที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มีชาวบ้านร่ำลือกันว่าเคยได้อะไรเด็ด และก็ไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลมาแล้วหลายงวดด้วย
ส่วนในครั้งนี้ บางคน ก็เห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้แตกต่างกันออกไปสองตัวบ้างสามตัวบ้างสุดแท้แต่ดวงใครดวงมันหรือวาสนาของแต่ละคนนะ ยัง ไง จ้า
แล้วตอนนี้มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นในสตูดิโอของเราแล้ว
คุณผู้ชมเข้ามาดูเลยมันขึ้นมาแล้วครับ มันเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไรคะ

หันหน้าไปลูกอันนี้ตูดลูกอันนี้ตูด ดูเอาตูด